ของผัวผัวเมียเมียค่ะคือทั้งคู่เนี่ยจะออกไปหาของป่า
ก่อนออกไปหาของป่านะก็ดื่มเหล้าไปเล็กน้อยทั้งคู่เลย
กรึ๊บไปนิดหน่อยทีนี้พอเข้าไปหาของป่า
จังหวะที่ผัวบอกว่าเอ้ยเอาเหล้าขาวมาเปิดขวดใหม่ซิอ่าฮะ
อยากจะกินเมียใจนะไม่อยากให้ผัวรีบกิน
กลัวจะหาของป่าไม่ได้ก็พยายามจะเปิดให้แต่ว่ามันช้า
ฝั่งผัวค่ะอุ้ยนี่เปิดชักช้าอึดอัดยืดยัด
ห่วงเหล้าเหรอทำยังไงรู้ไหมเอามีดอะสันมีดอะ ครับ
ขกเคาะไปที่หัวเมีย คุณเลือดอาบเลยตรงหางคิ้วอะ หัวแตกเลยฮะ
แล้วเมียเดินสามโลกว่าไปขอความช่วยเหลือค่ะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
ครับ ตอนนี้เพื่อนหนูนั่งอยู่แต่หนูว่าอยู่ในบ้านเนี่ย
เขาก็เดินขึ้นมาขอความช่วยเหลือ เพื่อนมันก็ตกใจเนาะ อ๋อ
มันก็เลยตะโกนเรียกหนู อ๋อนี่ที่ร้องเนี่ยเหรออ๋อ
ค่ะ เรียกหนูอ้อมอ้อม อืมตอนนี้ก็คือเลือดโชกมาเลยนะ
ใช่ค่ะเนี่ยเดินเลือดอาบหน้ามาเลย อืม แต่แล้วเพื่อนหนูก็เลยบอกให้นั่งก่อนเนาะ
คุณผู้ชมเห็นไหมอะเนี่ยที่เดินแบบ
โอ้โหเดินโซซัดโซเซมาเนี่ยอันนี้ตอนเดินมาเลยนะ เดินท่ามกลางความมืด
ดึกดื่นมาแบบ นี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะ ใช่ ก็ใช่แล้วมีเลือดอาบด้วยไง
ประเด็นคือเดินมาสามชั่วโมงอะใจคืออยากจะขอความช่วยเหลือแหละ
คุณผู้ชม แล้วก็เดินมาตรงสว่างมาขอความช่วยเหลือจากคนที่นั่งอยู่
หน้าร้านตรงนี้นะคุณนะ โอ้คน ที่นั่งอยู่หน้าร้านคนนี้สองคนก็ตกใจ ใช่ ค่ะ
หัน ไปช็อกเหมือนกัน ช็อกนะใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงที่ไหนเนี่ยเดินมาแล้วก็มีเลือดอาบหัวมาเลยนะคะ
โอ้โหนี่ฮะคนหน้าร้านได้แต่ตะโกนเรียกเจ้าของบ้านอ้อมอ้อมอ้อมออกมาดูหน่อย
ไม่รู้เป็นใครคนนี้นะนี่กล้องวงจรปิดของหน้าร้านตรงนี้เขาสามารถจับภาพได้นะ
ใช่ ค่ะ ก็บอกให้ คุณป้าคุณป้าไปนั่งตรงนู้นก่อนไปนั่งรอตรงนู้นก่อน
เลือดอาบเลยคุณ เนี่ยดูเวลาสิคุณประมาณสองทุ่มกว่าๆใช่ ไหมทุ่ม กว่าเนี่ยคุณป้าที่ถูกสันมีดของผัวเนี่ย
เคาะหัวนะคุณนะหัวล้าง ข้าง แตกฮะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วเนี่ยอยู่แถวแถวสันเขื่อนเอ่อ
คีรีธานอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะคะจับภาพได้เลย
ตอนที่คุณป้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพขลุงมูลนิธิเนี่ย
เขาได้รับแจ้งเหตุก็รีบมามาตรวจสอบเลย
เมื่อกี้จุดที่ป้านั่งอยู่ใช่ไหม เนี่ยเลือดยังหยดยังเปื้อนเอ่อ ครับ
ที่ม้าหินอยู่เลยอะค่ะทีนี้พอไปถึงเนี่ยนะเจอคุณป้ามีแผลอยู่เหนือคิ้วซ้าย
รอยเนี่ยเป็นรอยแผลยาวประมาณสักสี่เซน ทีนี้ปฐมพยาบาลป้าเสร็จก็เอาตัวป้าส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วก็ถามป้าอะก็ได้ข้อมูลมาว่าคุณป้าเนี่ยคือนางวาสนาสิงหาอายุ ห้าสิบสาม ปีละ
จริงๆก็อยู่กับสามีแหละคือในไก่ในไก่เนี่ยอายุสี่สิบสองปีอะ
ทีนี้ตัวในไก่เนี่ยเขามีนิสัยชอบกินเหล้าก่อนจะเกิดเหตุอะนะตัวคุณป้ากับในไก่เนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขี่ออกไปไปหาของป่าแต่ว่าดื่มเหล้าไปเล็กน้อยก่อนนะ
ทีนี้พอไปหาของป่าถึงช่วงเย็นๆอะเดินลงมาจากเขา
จังหวะนั้นน่ะฝั่งในไก่อะบอกให้เมียเนี่ย
เอาเหล้าขาวที่เอามาด้วยเนี่ยเอามาให้ดื่มสิ เฮ้ยเปิดหน่อยเดี๋ยวจะขอกรึบสักนิดหนึ่ง
ใช่มันเป็นเหล้าขาวขวดใหญ่ขวดใหม่ยังไม่ได้เปิดฝาไงคุณ
ฝั่งเมียน่ะฝั่งป้าแกก็ยังไม่อยากให้ดื่มกลัวว่าผัวดื่มแล้วเดี๋ยวไปหาของป่าไม่ได้
ทำงานไม่ได้ป้าก็พยายามจะเปิดให้นะเออ แต่ป้าก็ถ่วงถ่วงเวลานิดนึง
ใช่ ค่ะ เออและไอ้ จังหวะนั้นล่ะผัวขึ้นเลยไม่พอใจ เปิด ช้าๆนิดนึง เออ
ชักช้ายืดยาดอยู่ได้เอาสันมีดอะที่ถือติดมือมาคือมีดอันนี้เขาไว้ฟันไม้ไว้หาของป่าใช่ไหม
เคาะไปที่หัวป้าเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะอุ้ยแล้วป้าเลือดโชกเลยนะ ครับ
เดินมา สามชั่วโมงขอความช่วยเหลือ ใช่เออ ป้ายังมีสติดีนะคุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าโห
ตอนนั้นนะต้องแอบเอาขวดน้ำมันเบนซินนะถือมาด้วยเพราะในกระเป๋าคุณป้าเนี่ย
ตอนมาขอความช่วยเหลือมีขวดน้ำมันเบนซินตอนแรกหลายคนก็ตกใจเอามาทำไม
ป้าบอกว่าป้าไม่อยากให้ผัวมาเอาไว้เติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์
ไม่งั้นนะเดี๋ยวมันเติมได้มันขี่ตามป้า
ป้าเดินมาสามชั่วโมงประมาณสักห้ากิโลนะคุณนะ
จะเจอคนช่วยเพราะตลอดทางไม่มีคนช่วย
คนเขากลัวอยู่ผู้หญิงแก่เนี่ยเลือดอาบหน้านะฮะ
แล้วก็มืดด้วยไง ค่ะ เออฟังเสียงป้านะฮะ
แล้วมันโมโห มันผลักหนูล้มแล้วมันก็เอาสันบีดเคาะบล็อก อ๋อ
คือเราไม่ให้เขากินเหล้า ก็ยังไม่ได้ให้กินไง
เขาก็เลยโมโห เนี่ยป้าแล้วป้าเอาไงต่อเนี่ย
ตำรวจก็ถามยังรักเขาอีกไหมหรือว่าจะเอาเขาอยู่ไหม
หรือว่าจะแจ้งความเลยป้าก็อ้ำอึ้งนะ
บอกรักเออไม่ละอะไรอย่างนี้เออบอกฉันจะเอาให้เข็ดเลยน่ะเออ
แต่ทีนี้เราก็ไปถามร้านขายของชำร้าน ที่มีกล้องวงจรปิดหน่อยอะค่ะครับ
เพราะว่าก็ให้ความช่วยเหลือป้านะเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าป้าเดินมาที่ร้านจะมาขอความช่วยเหลือสภาพป้าตอนนั้นเนี่ยโอ้โห
เลือดโชคเลยป้ามาขอยาพารากินสองเม็ดป้าปวดหัวครับ
แต่ทีนี้ค่ะคุณชัญพัฒน์ที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำคนนี้
บอกว่าเฮ้ยป้าเลือดออกขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้น
ป้าก็เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยฉันโดนผัวทำร้ายมาทีนี้ค่ะ
ทางคุณชัญพัฒน์ก็กลัวไงกลัวว่าอุ๊ยไม่รู้ว่าผัวป้าจะตามมาทำร้ายอีกหรือเปล่า
ก็เลยรีบบอกกู้ภัยให้มาเอาตัวป้าไปโรงพยาบาลหน่อย
ทีนี้ตำรวจก็เลยตามไปถึงโรงพยาบาลขลุงที่คุณป้าเนี่ยรักษาตัวอยู่
จะไปถามอาการเพิ่มเติมแล้วก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานต่างด้วย
ถ้าแบบนี้นะในไก่ลุงของป้าตำรวจก็จะต้องมีการเรียกนะ
เรียกให้มารายงานตัวมาสอบ ปากคำแต่เดี๋ยวต้องรอให้ป้าออกจากโรงพยาบาลก่อนนะ ครับ
ใช่ฮะพอป้าโดนสองรอบแล้วนะคุณรอบแรกโดนผลักหัวแตก
เพราะว่าถ้าดูนะคุณหมอบอกอ้าวแล้วแผลเก่าเนี่ย

ก็ผัวจ้ะ เออ ผัวทำจ้ะ อันนี้ผัวจัดให้รอบสองอะจ้ะ
เออ ไม่แปลกใจอะทำไมตอนที่ถามว่าป้ายังรักอยู่ไหม เออ นะฮะ
ป้าถึงอ้ำอึ้งแบบนี้โดนมาสองรอบแล้วนะ
ไม่อยากให้มีรอบที่สามรอบที่สี่
ผัวป้าอายุน้อยกว่าด้วยป้าบอกนะฮะ